อีกเหตุการณ์หนึ่งคุณผู้ชมฮะแหมไม่กลัวบาปฮะ
เพราะว่าย่องไปขโมยเงินในตู้บริจาควัดดังในอำเภอสามร้อยยอด
ที่จังหวัดประจวบคลีขันนะคุณ
ร้ายรายนี้ได้เงินไปหลายร้อยบาท
ก่อนที่พระลูกวัดท่านจะออกมาเห็นวิ่งตามกันชุลมุนเลยคุณ
มาแล้วนะฮะมาแล้วนะฮะเข้ามาแล้วนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดสามร้อยยอดตำบลไร่เก่าอำเภอสามร้อยยอด

ลักเงินในตู้บริจาคที่ตั้งอยู่หน้าห้องเจ้าอาวาสเลยนะคุณนะ
กล้องวงจรปิดสามารถบันทึกพฤติกรรมของคนร้ายได้
คนร้ายลงมือใจเย็นฮะแล้วก็น่าจะเชี่ยวชาญแล้วคุณนะ
ไม่เกรงกลัวกฎหมายไม่เกรงกลัวบาปนะฮะสิบนาทีเท่านั้น

แต่ว่ามีพระลูกวัดออกมาเห็น

คว้าไปได้สิคุณคว้าไปได้หลายร้อยบาทเลยนะครับ
เขาบอกว่าดูจากพฤติการแล้วนะฮะ
พบว่าน่าจะเป็นคนร้ายบรายเดียวกัน
กับที่เคยเข้ามาลักเงินในตู้บริจาคไปครั้งหนึ่งแล้ว
ซึ่งครั้งนั้นตำรวจสามารถจับตัวได้
แต่ด้วยเจ้าอาวาสวัดท่านเห็นว่ายังเป็นเยาวชนอยู่

ถ้าโยมไม่กลัวบาปอาตมาก็มาเอาเรื่องเอาราว
แต่คราวนี้แม่โยมกลับมาทำอีกแบบนี้
ก็อาจจะพิจารณากันว่าจะแจ้งความดำเนินคดีต่อไปนะครับ